เลยวันเด็กมา สามสี่ วัน
มีเรื่องราวของเด็กๆที่สะท้อนความรู้สึก สองสามเรื่องซ้อนเข้ามา
เรื่องของน้องไตตันอายุสองขวบ
นั่นเป็นเรื่องที่ คนสะเทือนใจกันมาก

ก็ไปต้องไปเสียชีวิตโดนลูกหลง

เด็กอายุสองขวบคงไม่รู้หรอกครับว่า
โลกมันโหดร้ายถึงขนาดนี้

พ่อแม่เราก็ต้องนึก
นึกตามนึกออกได้เลยว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่
สูญเสียลูกอายุสองขวบ
หรือใครที่เป็นปู่เป็นตาเป็นย่าเป็นยาย

ซึ่งเป็นวัยที่กำลังเริ่มพูดน่ารัก
แล้วไม่รู้จะดำรงตนดำรงชีวิตอยู่ยังไง
ในภาวะที่ ดวงใจแตกดับไปอย่างนั้น
ก็ต้องขอให้กำลังใจนะครับ

อย่างนี้ก็เลยเป็นแรงกดดัน
ให้ตำรวจต้องทำงานเต็มที่

การทำงานของตำรวจแล้วเนี่ย

ตำรวจหลายหน่วยงานผนึกกำลังกัน
เพื่อดำเนินการเรื่องนี้สนธิกำลังกัน

ตำรวจท่องเที่ยวที่ลบบุรี
เป็นสถานที่บัญชาการ
ตกเย็นทุกคนจะต้องมา ประชุมพร้อมกัน
แล้วก็ ปูพรม พลิกแผ่นดิน
ตามล่าผู้ต้องหากันทั้งคืน

ตำรวจผู้ใหญ่ก็มีหน้าที่แถลงข่าวว่า
ที่ไปปูพรมตามหานั้นเนี่ย

ผมเชื่อว่าไม่กี่วันก็คงจะได้ตัวมา
อีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วสะเทือนใจพอกัน
ถ้าดูในคลิปเนี่ยที่เห็น

บ้านพักเด็กและครอบครัวที่จังหวัด

อยู่ก็มาก็มีเด็กหญิงคนหนึ่ง
อายุประมาณสัก สองสามขวบสองขวบ

ในถุงนั้นก็มีคงจะมีเสื้อผ้าบ้างเล็กน้อย
แต่ว่าที่สำคัญคือมีตุ๊กตาตัวโปรด
แล้วก็มีซองจดหมายเดินเข้ามาหาเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่แกะซองจดหมายดูก็พบว่า คนเขียนจดหมายเนี่ยเป็นแม่
เอาลูกมาทิ้งไว้ที่หน้าประตู แล้วบอกให้ลูกเดินเข้าไปหา
แล้วเอาซองเนี้ยให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาแกะซองดูก็พบว่า
แม่คนนี้บอกว่า ขอฝากลูกไว้ให้ดูด้วยเพราะเลี้ยงไม่ไหว
ตัวเองเลิกกับสามี แล้วไปมีสามีใหม่ สามีใหม่ ไม่เอาลูก
แล้วก็เลยต้องเอาลูกมาฝากไว้ที่นี่
เจ้าหน้าที่ไปสืบค้นจนกระทั่งเจอพ่อ พ่อก็บอกว่าไม่เอาลูกแล้ว
เพราะตัวเองไปมีเมียใหม่ และเมียใหม่ก็ไม่ต้องการ
ลูก สุดท้ายขึ้นมา เด็กที่ไม่รู้อิโนอิเนก็ต้องมาอยู่กับใครก็ไม่รู้
ที่บ้านพัก เด็กและครอบครัว แต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่ไม่เอาไปทิ้งที่อื่น
นี่มันเกิดปรากฏการณ์อะไรครับ นึกถึงดูเด็กที่กำลังละล้าละลัง
เหลียวหลังไปดูแม่แม่ก็ไปแล้วเดินไปข้างหน้า
ใครก็ไม่รู้ที่ตัวเองต้องไปอยู่ด้วย อายุสองสามขวบเท่านั้นนะครับ
ใครเห็นภาพนี้ก็นึกได้เลยว่าเด็กรู้สึกยังไง กับสภาพการที่เกิดขึ้น
พ่อก็ไม่เอาแม่ก็ไม่เอา หลายคนบอกว่าไปเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ย
ที่ปกป้องชีวิตลูกจนตัวเองตาย ก็ว่ากันไปเถอะครับ
ฉะนั้นก็เลยมีความคิดวันเด็กว่าผ่านมาแล้ว สองสาม วัน
ทำไมมีเรื่องของเด็กมาให้สะเทือนใจอย่างนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นอุทาหรณ์ นี่เป็นเรื่องของเด็กเหมือนกัน
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เราได้ยินเรื่องสหรัฐ
กับอิราณมีปัญหากันแถวตะวันออกกลาง ยังมีเด็กที่ต้อง
บ้านแตกสาแหลกขาดเยอะ ผมนึกไปไปเจอกลอนบทหนึ่งซึ่งผมคิดว่า
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี
ก็คือ เด็กผู้ชายคนนี้ครับ นี่เป็นเด็ก อัฟกานิสถาน
ที่แบกเป้แบกถุงเดินไปรองเท้าก็ไม่ใส่ครับ
แล้ว ไม่รู้จะไปยังไง สภาพการอย่างที่เป็นอยู่นี้
ยังมีอยู่ในตะวันออกกลาง
คุณอดุลจันทรศักดิ์ หรืออัคคณีหฤทัย
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์
เคยเขียนกรอนหลังจากได้เห็นภาพนี้
แล้วกรอนนี้ก็อยู่ในประทับความทรงจำให้เราตรึงตาอยู่
ท่านเขียนว่าเดินอยู่ หนูจะไปที่ไหนหนอ
แม่หรือพ่อของหนูหายไปไหน
หนใดที่จะเดินจะด้นไปรองเท้าก็ไม่ใส่ หรือไม่มี
ด้วยตีนเปล่าแค่รู้ว่าหนูต้องเดิน
ระเหระเหินไปโดยไร้วิถี
ต้องเดินทางตั้งแต่ตัวแค่นี้ แรมเดือนแรมปีสู่ปลายทาง
หนูครุ่นหนูคิดอะไรอยู่
หรือคิดถึงการต่อสู้ในโลกกว้าง
ซึ่งชีวิตจะว้าเหว่และอ้างว้างอยู่ท่ามกลางกระแสศึกอันซ้อนทับ
หนูจะแกร่งหนูจะกร้านจะเติบกล้า
จะหลับตาโดยที่ใจไม่เคยหลับ
แก้มบางใสจะเกลือดลอยจนย่อยยับ
คิดถึงบ้านก็อยากกลับด้วยแสนไกล
แผ่นดินเกิดไม่มีที่ให้หนูอยู่
ชีวิตจึงเหมือนหนูถูกผลักใส
ไปสู่สภาพที่เป็นเพียงผู้ลี้ภัยหนีไฟสงครามที่ลามมา
หนูไม่รู้หรอกว่าใครฆ่าใคร
ไม่รู้ด้วยว่าทำไมจึงต้องฆ่า
ดวงตาหนูอาจจะเพิ่งหมาดหยาดน้ำ
ตาในวันที่ต้องจากลามาตุคาม
อาจไม่รู้ปลายทางที่จะไป
ถามก็คงไม่มีใครตอบคำถาม
หนูจึงไม่เหลือความฝันอันงดงาม
ด้วยภาวะของสงครามณวันนี้
หนูคือภาพแห่งความสะเทือนใจ
รายอยู่ในที่นั่นที่โน่นที่นี่
วางภาพหนูไว้กับคำกวี
ก่อนไม่มีภาพของหนูให้ดูอีกแล้ว
นี่เป็นบทกรอนของ คุณหฤทัย
ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสิน
คนที่ท่านเห็นในจออยู่ขวามือ
แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือ
ท่านถ่ายกับศิลปินแห่งชาติเหมือนกัน

เอาเรื่องราวของเด็กมาให้ดูวันนี้ สองสาม กรณี

เด็กที่ไม่รู้อิเนอิโนอิเนเนี่ยมันเป็นผลพวงจากผู้ใหญ่ทั้งนั้น
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ก็ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับเด็กทั้งนั้นเลยนะครับ